คุณผู้ชมครับจริงคลิปนี้นะมีความยาวสองนาทีกว่า
แต่เอาเท่านี้พอเอาเท่านี้พอพอให้รู้ความ
เป็นการรุมทำร้ายเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับ
โดยผู้หญิงรุ่นพี่สองคนรุมเตะรุ่นน้องคนหนึ่งที่นั่งอยู่กับพื้นถนน
แล้วก็มีผู้หญิงรุ่นพี่อีกหลายคนห้ามเหรอเปล่า
ยกโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป

พี่สาวของเด็กที่ถูกรุมเนี่ยนะครับนะครับส่งคลิปมาร้องเรียน

เพื่อนของน้องสาวหลอกให้ออกไป

หลอกให้ออกไปแถวโรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดเพชรบูรณ์
ไปเจอกับกลุ่มรุ่นพี่อายุประมาณยี่สิบแล้ว
ต่างโรงเรียนแล้วไม่เคยรู้จักกันมาก่อน
พี่สาวบอกที่โดนตบที่โดนทำเนี่ย

หลังเกิดเหตุไปแจ้งความแล้วนะครับแต่เรื่องเงียบ
โอ้โหคุณผู้ชมสภาพจิตใจของเด็กผู้หญิงคนนี้ตอนนี้คือ
ไม่กล้าไปโรงเรียนฮะหยุดเรียนครับ
สภาพจิตใจย่ำแย่มีอาการซึมเศร้า
พูดแต่ว่าไม่อยากให้ใครมารังแก่หนูอีก

ไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้วอันนี้สำคัญเลยนะ
ดูแลกันเลยนะใกล้ชิดเลยนะเพราะตอนนี้หัวใจเธอบอบช้ำมาก
เพราะว่าไม่รู้ว่าวันไหนจะถูกซ้อมอีกเนี่ยครับกลัว
กลัวเลยเรียกร้องครับไปแจ้งความแล้วนะฮะ
เรียกร้องให้โรงเรียนกับตำรวจสนใจเรื่องนี้หน่อยคดีนี้หน่อยได้ไหม
นี่คือข้อความที่สื่อสารมาทางญาติของคนที่เป็นผู้เสียหายนะ